พาไปดูเรื่องนี้ค่ะที่ปฐุมธานีอันนี้เป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยาที่เป็นชาวเมียนมานะคะ
ภรรยาบอกว่าโกรธแค้นสามีมากทนไม่ไหวเอาอิโต้ฟันจนสามีเสียชีวิตค่ะ
คือตัวภรรยาบอกว่าสามีทำร้ายบ่อยและสามีขู่จะทำคุณสัยใส่เธอและลูก
ลูกคือเป็นลูกติดเธอกับสามีเก่านะคะ
แล้วเธอโกรธแค้นมากฆ่าสามีตายเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพธัญบุรีไปตรวจสอบมีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องพักคนงานของโรงงานนะคะ
ที่คลองเก้าธัญบุรีฝั่งขาออกจังหวัดปฐุมธานี
พบร่างของนายอูเร่ชาวเมียนมาอายุ สี่สิบเก้า ปี นอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
ใส่เสื้อคอกลมแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีแดง
ที่ศีรษะมีบาดแผลถูกฟันด้วยมีด
ในห้องมีอิโต้วางอยู่ค่ะ
อีโต้ก็คืออาวุธที่ตัวภรรยาใช้ก่อเหตุนะคะ
ตัวภรรยาที่เป็นผู้ก่อเหตุชื่อว่าดาวกระชิดค่ะ
อายุห้าสิบปีเธอก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวกับตำรวจ
จากการสอบถามนายสมยศรอปภในพื้นที่
ก็ให้ข้อมูลว่าก่อนจะเกิดเหตุสลดนี้
ได้ยินสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกัน
ตัวสามีเมาเพราะดื่มเหล้าเข้าไป
ได้ยินเสียงเลยว่าตบตีภรรยา
นายสมยศบอกว่าผมมาเข้าไปช่วยนะ เข้าไปห้าม อืม
แต่มันเป็นจังหวะที่ภรรยาคว้าอิโต้ฟันหัวสามี
พยายามจะหนีเอาชีวิตรอดแต่ดันไปล้มหน้าประตูห้อง
ภรรยาคือยังโกรธอยู่ไงคะไม่สนเสียงห้าม
สนอะไรเอาอิโต้ฟันไม่ยั้ง
จนสามีหมดลมอยู่ตรงนั้น
สามีหมดลมหายใจไปแล้วอะ
ภรรยายังไม่ยอมปล่อยอีโต้
ยังฟันอยู่ค่ะฟันซ้ำไปเรื่อย
คือเท่าที่ดูเนี่ยนายสมยศรอปภที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
บอกดูภรรยาแค้นใจมากอะค่ะ

ที่ตัวภรรยาถูกสามีคนนี้ทำร้ายร่างกายบ่อยจริง

เออ แล้วคนเมียเนี่ยเมาด้วยไหม

ได้ข่าวผัวชอบเมาตบตีกันไหมพี่มีตบตีกัน

ไม่มีลูกอ๋อแต่ตัวผัวเนี่ยเมาประจำเลย ก็ได้ข่าวมา
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวภรรยานะคะ

จับใจความได้ว่าสามีเธอเมามากทำร้ายร่างกายเธอ
และเธอโดนสามีคนนี้ทำร้ายร่างกายเป็นประจำ

เธอและลูกของเธอที่เป็นลูกติด
สุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ซึมอย่างเห็นได้ชัดไม่ยอมกินข้าวเลยนะคะ
ต้องให้ผู้ต้องหาผู้หญิงคนอื่นมานั่งเป็นเพื่อน
เพราะตำรวจก็กังวลกลัวว่า
ตัวนางดาวกระชิดเนี่ยจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวฝากค้างต่อสารธัญบุรีค่ะ

ไปที่หน้าโรงงานแห่งนี้ที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ

มีแรงงานที่เข้าออกอยู่บ้าง
คุณแซคนักข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิต

เพราะทุกคนรู้ว่าภรรยาถูกสามีทำร้ายเป็นประจำคือ

ถูกสามีทำร้ายทุกวัน
ก่อนหน้านี้สามีชอบดื่มเหล้า

ใส่ภรรยาทะเลาะเลยทำร้ายเลย
ที่ผ่านมาตัวสามีมักจะชอบไปพูดให้เพื่อนร่วมงานฟัง
ว่าเดี๋ยวจะทำคุณสัยใส่เมียนะ
ซึ่งมันก็ตรงกับที่ภรรยาบอกใช่ไหมคะ
ว่าสามีจะทำคุณสัยใส่เพื่อนร่วมงานก็บอกเหมือนกัน

เดี๋ยวจะทำคุณสัยใส่เมียนะ
ก็ทีนี้ค่ะเหมือนกับ
เขาพูดกับเพื่อนในลักษณะที่ว่า

มีเรื่องศัยยศาสตร์ผีปอบผีตายโหงสัมภเวสี

จะทำคุณสัยใส่เมียจริง

มีหุ่นปั้นมีสวดคาถา
แล้วถ้าทำคุณสัยใส่แล้วเนี่ยนะ

เขาให้ข้อมูลลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เวลาโดนแล้วก็มันบ้าคือบ้าคือ
แล้วก็มัน จะ ไปชอบทำอะไรคนอื่น

แน่นอนทุกวันเลย ทุกวันเลย

ทีมข่าวของเราไปคุยกับจอมขมังเวทนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำคุณสัยนะคะ
คุณผู้ชมลองฟังดูค่ะ เรียกว่าของเข้าตัวเองสัมมาเช่นใดก็สัมไปเช่นนั้น
นี่ก็ไปทำมาแล้วเนี่ยฮะมองวิเคราะห์ดูแล้ว ไปทำเมียมาแล้ว
นะฮะไปทำให้เมียรักเมียหลง นะฮะ ก็เกิดความของเข้าตัวเองดีกว่านะครับ
นะฮะสะท้อนเข้าตัวเองสัมมาเช่นใดสัมไปเช่นนั้นนะครับนะฮะการทำไสยศาสตร์มีจริง
มึงไม่รักกูกูก็ต้องไปรักมึง มึงไม่ทำร้ายกูก็ทำทำร้ายมึง
กรรมมันทันตากรรมมันไว้จรวดนี่ครับนะฮะ
แต่สุดท้ายมิวว่ามาดูที่เรื่องของคดีความดีกว่านะคะ
ธัญบุรีสอบถามว่าตอนนี้ตัวภรรยาเนี่ยที่อยู่ในห้องขังเนี่ย
เป็นยังไงบ้างตัวนางดาวกระชิดเนี่ยนะคะ
ก็ยังเหม่อลอยนะคะเหม่อลอยแล้วก็ดูเครียดมาก
ก็เจ้าหน้าที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็คงเครียดหลังจากก่อเหตุนั่นแหละ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณสัยอะไรแต่เดี๋ยวก็ไปดูพฤติการว่าจะเป็นลักษณะของการป้องกันตัว
แล้วเธอจะสามารถสู้คดีได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ว่ากันไปเรื่องของกฎหมายนะคะ
เอาทุกผู้ชมครับมีเหตุสลด